ทำไมถึงทำกับรองนายกเทศแบบนี้
จับกลุ่มคนร้ายได้แล้วด้วย

สภาพของรองนายกเทศมนตรี
ตำบลปราศาสตร์ที่อำเภอบ้านด่านนั่นนะคะ
เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นที่บุรีรำ ครับ
แล้วรองนายกเทศก็คือนายสุริยานันทสิงห์อายุหกสิบหกปีค่ะ
โอ้โหแผลโดนแทงเข้าที่คอฝั่งขวา
เลือดไม่ออกพลักพลักพลักพลักโอ้ เส้นเลือดใหญ่ ตัดเส้นเลือดใหญ่
ใช่แล้วเนื้อตัวคือเต็มไปด้วยดินโครน
เพราะอะไรพอหลังจากโดนแทงก็ล้มมาแหละตรวจงานสร้างถนนอยู่ด้วย
อาการของรองนายกเทศก็ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
นี่ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสักสายเมื่อวาน

ตรงหน้าวัดประชาวนารามบ้านกระชายน้องที่ตำบลปราศาสตร์
คือตรงนั้นเขาสร้างถนนคอนกรีตอยู่คุณผู้ชม
เป็นผู้ช่วยนักจัดการงานช่างเทศบาลเขาให้ข้อมูลแบบนี้
ตอนที่รองนายกเทศกำลังเดินตรวจงาน
จู่มีผู้ก่อเหตุนะเดินยิ้มมาเลย
มาแต่ไกลเลยนะแล้วล็อกคอแล้วก็เอามีดแทงทีนึง
รองนายกเทศล้มกลิ้งลงไปที่ทุ่งนาแล้วหลังจากนั้นคนก่อเหตุเดินยิ้มชิวๆแล้วก็หนีไป เลย อืม
นี่ค่ะมีดเล่มนี้ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ใครอะใครทำอะน้อยน้อยคือใคร
คือนายวีรพงศ์อายุสี่สิบสองปีตำรวจก็ไปคุมตัวได้
ตอนนั้นน่ะนายน้อยวีรพงศ์เนี่ยนะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพักอยู่ไม่ไม่ไกลจากจุดที่ก่อเหตุแทงคอรองนายกเทศหรอก
แล้วก็มีดปลอกผลไม้เมื่อกี้ยาวเจ็ดนิ้วยึดได้
แล้วดูสินี่ตอนที่ตำรวจ ตำรวจสอบปากคำนะ
ตำรวจสอบปากคำนักข่าวสัมภาษณ์เอาทำไมเขายังยิ้มอยู่อะ
คืออยากจะให้ฟังว่าเพราะอะไรที่ต้องเอามีดไปแทงคอแบบนั้นรองนายกเทศแกทำอะไรให้อะ
ต้องไปถามแกแกทำอะไรกับผมไว้บ้าง อืมไม่ได้เขาท่าน
ท่านรองเขาเขาทำอะไรกับพี่ไว้เช่น
ก็เรื่องโกงกินนี่แหละ ไปถามแกว่าโกงกินเรื่องอะไรไว้บ้าง

บอกคนนู้นคนนี้พาปิด เงียบกันหมด
บอกให้แก้ไขไม่มีใครแก้ไขมีแต่หาเรื่องแก้ตัวผิด

คือไม่พอใจทั้งเรื่องส่วนตัว

แล้วก็มีการอ้างด้วยว่าปราบโกง

โอ้โหแต่จริงถ้าเกิดจะปราบโกง

ใช้กฎหมายสิพี่พี่อย่าไปทำเองพี่จะติดคุก
ใช่แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเนี่ยนะคะ
ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่พรเทพเป็นน้าของเนี่ย
ของในน้อยวีรพงศ์เนี่ยนะ
บอกว่าหลานผมมีประวัติเสพยา
นี่เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาปีที่แล้ว
แล้วเรื่องคำให้การการปราบโกงเนี่ยมันก็คงเป็นคำกล่าวอ้างนั่นแหละ
หลานเคยบ่นไม่ชอบรองนายกเทศคนนี้ไง
เพราะว่ารองนายกเทศเคยไปเตือนเรื่องขโมยปลาชาวบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นความแค้นฝังใจตั้งแต่ตอนนู้นหรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะ
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็คุมตัวนายน้อยวีรพงศ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ